คุณผู้ชมครับขยายผลต่อนะฮะตำรวจครับนำกำลังไปตรวจค้นบริษัทบัญชีครับ
ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเพราะว่า ต้องสงสัยว่าจะตกแต่งบัญชีแล้วก็เรื่องของ
ภาษีให้กับบริษัทก่อสร้างในเครือของกำนันนกนะครับโดยทางหน่วยปฏิบัติการ
พิเศษตำรวจภูทรภาคเจ็ดครับชุดสืบสวนตำรวจภูทรนครปฐม
แล้วก็ตำรวจกองปราบครับนำหมายสารไปตรวจค้น
เป็นบริษัทบัญชีนะครับอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนครปฐมครับ
หลังพบว่า มีการรับทำบัญชีให้กับบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัด
บริษัทนี้จำได้ใช่ไหมครับของกำนันนกนะฮะ
มีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เพื่อจะรวบรวมพยานหลักฐาน
เรื่องของการหัวประมูลเพิ่มเติมครับ โดยทางรองผู้การกองปราบครับ
ท่านบอกว่าบริษัทดังกล่าวนั้นทำบัญชีและก็เรื่องของการเสียภาษีให้กับบริษัท
ก่อสร้างของกำนันนกเนี่ยมานานแล้วตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อครับ
ก็นับเวลาเอาเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วครับ ค่ะ
เอกสารส่วนใหญ่ครับส่งคืนให้กับเจ้าของไปแล้ว
เหลือเพียงเอกสารบัญชีของปีนี้ตั้งแต่ช่วงต้นปีคือมกราคม
จนถึงกรกฎาคมเท่านั้นเบื้องต้นครับ
อยู่ในระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมยังตอบไม่ได้ว่ามันมีความผิดปกติไหม
หรือว่าผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับไปฟังเสียงทางรองผู้บังคับการปราบปรามกันหน่อยครับ
สอบถามเจ้าของเนี่ยถือว่าทาง บริษัทเนี้ย
เห็นเจ้าที่บอกว่าเขาจะทำเสียภาษีปีละสองครั้งในรอบหกเดือน
เอกสารที่มีอยู่เนี่ยทางทางสำนักงานบัญชี
ก็ยินดีที่มอบให้เจ้าพนักงานไปตรวจสอบ
เรื่องของการหัวประมูลที่มีการตามกันต่อเนี่ยนะคะ
วันนี้รองโจ๊กเองก็ไปหารือกับผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน
เป็นการตั้งคณะทำงานร่วมกัน
เพื่อที่จะดูเรื่องการโฮประมูลโครงการของกำนันนก
แล้วก็เขานัดกันวันอังคารหน้าจะประชุมกันในนัดแรก
ซึ่งทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

หลังจากพบกับผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน
เพื่อคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการหัวประมูลโครงการของกำนันนกนะคะ
ในที่ประชุมคือจะมีการตั้งคณะทำงานร่วมกันขึ้นมา
ซึ่งก็จะมีตำรวจมีสตงมีกรมสรรพากร
กรมบัญชีกลางปปช รวมถึงปปทด้วย
จะประชุมร่วมกันวันอังคารที่ สิบเก้า กันยายนนี้ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด
เป็นการประชุมเพื่อแบ่งหน้าที่การทำงานเพื่อให้เกิดความโปร่งใสนะคะ
รองโจ๊กก็ย้ำบอกว่าถ้าตรวจแล้วพบว่ามีการหัวประมูล
อันนี้ต้องตรวจสอบต่อแล้วมีเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนเกี่ยวข้องหรือไม่
แหมน่าสนใจมันจะโยงไปอีกสิ ใช่ไหมคะ
ซึ่งรองโจ๊กบอกยืนยันตรวจสอบไม่ยากแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย
โครงการของกำนันนกเนี่ยยังไม่พบว่ามีการร้องเรียน
เพราะไม่มีใครกล้าร้องเรียนไงนะคะแต่ว่าถ้าตรวจสอบแล้วก็จะพบหมดเลยว่า
ใครเสียผลประโยชน์ใครถูกข่มขู่ทำร้ายอันนี้ก็จะรู้หมดเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าสมมติว่ามีการ
หัวก็ต้องไปดูว่าเจ้าที่รัฐเกี่ยวข้องไหมถ้าเจ้าที่รัฐเกี่ยวข้องก็ต้องไปปปทไป ก็ต้องไปในส่วนของปปชท่านก็เตรียมทีมไว้แล้วเมื่อกี้นะครับเพราะว่าท่านก็เตรียมความพร้อมไว้อยู่แล้วนะครับและที่ผ่านมาอย่าลืมนะครับว่าการตรวจทุกวันนี้มันไม่จำเป็นต้องไปตรวจเอกสารมันมีทั้งตรวจเอกสารและตรวจในระบบเฉพาะในของกำนันนกเนี่ยไม่มีการร้องเรียนเลยนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะว่า ก็ไม่มีใครกล้าร้องเรียน นะฮะนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเวลาเราตรวจเนี่ยเราจะเห็นนะครับเดี๋ยว คนที่เสียประโยชน์
คนที่ถูกยิงรถยิงบ้านยิงแบ็คโฮเดี๋ยวมันจะมา